มาเรื่องนี้แล้วฮะกระติกรับเสื้อมีคราบเลือด

เรื่องนี้เนี่ยจริงมันเริ่มต้นมาจากที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ย

เป้าไกลบอกว่าไปเจอคราบเลือดบนเสื้อของคนบนเรือคนหนึ่ง
คนเดียวอยู่บนเรือพูดเก่งมี คราบเลือดสองจุด พูดเก่ง

แล้วเมื่อวานนี้คุณแซนวิสาพัฒน์เนี่ยไปออก รายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ ฮะ
พี่หนุ่มถามเรื่องนี้ ถามเรื่องนี้เลย
คุณแซนบอกว่าแม่เรื่องนี้นะพี่หนุ่มอาจจะต้องให้พี่กระติกออกมาพูดเอง
นี่คือจากที่เราไม่เคยรู้ข้อมูลชุดนี้มาก่อนเลยนะคะ

พอพูดโบ้ยไปที่กระติกแบบนี้ทุกคนก็บอกอ้าวแซนโป๊แตกแล้วหนึ่ง

ผ้าซาตินสีเนื้อถ้าคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
มันเป็นชุดที่คุณกระติกใส่ถ่ายรูปตรงสะพานพระรามแปดอะ
ไอ้ชุดนี้คุณกระติกชี้แจงว่าคุณแตงโมเคยใส่ออกรายการหนึ่งมาแล้ว
เมื่อปลายปีที่แล้วปลายปีหกสี่ครับ แล้วคุณกระติกก็ขอยืมคุณแตงโมมาใส่ในวันที่ไปลงเรือสปีดโบ๊ทด้วยกัน
ชุดนั้นยังไม่ผ่านการซักด้วย โอ้ อ๋อจริงเหรอ เฮ้ยตั้งแต่ปลายปีหกสี่นะคะ
น่ะสิฮะคุณกติกบอกว่าเวลาคุณแตงโมเอาชุดไปขายต่อ อืม
ป้ายยังไม่เอาออกเลยนะ ขายทั้งป้ายแล้วก็ไม่ซักด้วย อันนี้เข้าใจ
เข้าใจเหมือนชุดของผู้ประกาศป้ายก็ไม่ได้เอาออก
เวลาไปขายต่อเขาติดแบบนั้นแต่ว่าคือซักไงคะ อ๋อ
อันนี้เขาบอกไม่ซักเลย ครับเพราะว่าเขาชี้แจงว่าคุณแตงโมเนี่ย อ่าค่ะ
เปิดขายเสื้อผ้าออนไลน์ชุดที่ใส่ก็จะเอาไปขายด้วย
และขายพร้อมป้ายก็เลยซักไม่ได้เดี๋ยวป้ายหลุดนะฮะ อืม
คุณกระติกบอกว่าตอนที่เอามาใส่เธอไม่เห็นจุดเลือดเลยนะ
มาเห็นตอนที่เจ้าหน้าที่นำชุดไปตรวจสอบซึ่งก็มีการนำไปตรวจ ดี เอ็น เอ แล้ว
พบ ดี เอ็น เอ สอง คน มีค่ะ มีจริง ๆมีมีจริงๆภาพเลือดของใคร
มันเป็นมันจะบอกว่าคราบไหมมันเป็นเหมือนเท่าเข็มหมุดอะค่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะเป็น เลือดของใครก่อนเป็น เลือดของใครก่อน หยด อ่า
พี่หนุ่มอาจอาจจะมีอยู่แต่ว่าพี่หนุ่มไม่ได้สังเกตตรงนี้เอง

เหมือนเป็นการแลกเสื้อผ้ากันแล้วชุดเนี้ยเป็นชุดของแตงโม
ซึ่งแตงโมใส่ถ่ายรายการเมื่อวันที่สิบเก้านะถ้าหนูจำไม่ผิดอะ ใส่ ถ่ายรายการ Club Friday ค่ะ อ่า ซึ่งหลักฐานพวกเนี้ยหนูอะส่งให้ทางเจ้าหน้าที่สืบสวนอะไรเงี้ยไปหมดแล้ว ก็ไม่ไม่ค่อยได้ รายการ อะไร อ๋อ
ทุกคนจะต้องได้รับความยุติธรรม ขอร้องให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติ ขอร้องคนบางกลุ่มที่ยังไม่หยุดชี้นำสัง
เพราะคุณไม่อะไร คุณแซนบอกตอนนี้เธอรำคาญแล้วนะ
คือถ้าใครที่อ้างว่ามีหลักฐานเด็ดปล่อยออกมาเลย
ถ้ามีหลักฐานว่าเป็นการฆ่ากันจริงเนี่ยคุณแซนบอกพร้อมจะเดินเข้าคุกเองเลยครับ ค่ะ
มีข้อมูลใหม่ออกมาอีกแล้วครับ บอกว่ามีคราบเลือดของอีกคนหนึ่ง ว่า
อันนี้เป็นการไลฟ์ของเพจโคนันเมืองไทยนะ เมื่อคืนนี้
ใช่แล้วคุณอาจบอกว่ามีคราบเลือดของอีกคนที่ไม่ใช่ผู้หญิงด้วย
จุดเนี่ย บนเสื้อผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ซึ่งผมยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลยว่าเป็นใคร วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย นะ ที่ออกรายการโหนกระแส จนกระทั่ง
มีคนออกมาเปิดตัวอย่าง เรียบร้อยโรงเรียนเจ๊ก
ผมคิดว่าคนบนเรือเนี่ยทั้งห้าคนเนี่ย มีอยู่หนึ่งคนอะ
นอนไม่หลับผมว่ามาหลายเดือนแล้ว เพราะคนคนนี้
เป็นบุคคลที่ไม่เคยพูดอะไรกับใครเลย เก็บตัวเงียบ
เคยนั่งเรือแล้วนั่งมองแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่คนเดียว
แบบ มองในแม่น้ำเจ้าพระยาแบบมีปริศนา
และรองเท้าคนเนี้ย บังเอิญบังเอิญมันเปื้อนเลือด
รองเท้าคนนี้มันเปื้อนเลือด นะ มันเปื้อนเลือดแล้วมันบอกว่าเป็นเฮโรบอย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า หลักฐานชิ้นเนี้ย
ชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้เก็บมาหรือเปล่า
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า
รองเท้าเปื้อนเลือดเนี่ย มันมีอยู่ในสำนวนไหม
นอกจากเสื้อเปื้อนเลือดเอ่อเปื้อนเลือดแล้วนะครับ

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องตามกันต่อว่าคุณอัดจะพิสูจน์ยังไงนะ

เพราะว่าเรื่องของคราบเลือดก็มีความสำคัญที่มันจะไปบ่งชี้ได้ว่า
เพราะหากว่ามีคราบเลือดเกิดขึ้นจริง
ข้อสันนิษฐานว่าคุณแตงโมถูกฆาตกรรมมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ครับ
ส่วนทนายเดชาก็ตามติดชีวิตสองคน

ต้องทำศัตยาบันสาบานนะว่า

ที่แนะนำให้คุณแม่ฟ้องร้องคนบนเรือน่ะ ถ้าคุณแม่โดน
กลับมาทั้งสองคนต้องร่วมรับผิดชอบด้วยนะ
อย่าใช้คุณแม่เป็นเครื่องมือนะฟังเสียงทนายเดชาครับ
ผมอยากจะท้านายมงคลกิจและท้านายอัจฉริยะว่าถ้าคุณแน่จริงนะครับและคุณรักแม่แตงโมจริงคุณต้องทำ หนังสือเป็น อ่า
บันทึกให้สัตยาบันนะครับกับคุณแม่นะครับ ลงชื่อเลยว่า นายมงคลกิจ นาย
อัจฉริยะเป็นคนแนะนำให้คุณแม่แตงโมฟ้องคนบนเรือว่าร่วมกันฆ่าหรือร่วมกันทำร้าย คุณกล้าหรือเปล่าล่ะ
ถ้าคุณไม่กล้าก็แสดงว่าพวกคุณก็คือแค่คนกระจอกคนหนึ่งที่ใช้คุณแม่แตงโมเป็นเครื่องมือในการสร้างชื่อเสียง ใช้คำว่ากระจอก
เหรอคะ อืมไม่หยุดนะฮะเขาตามกันไม่หยุดจริงนะ

ทนายเดชาบอกอีกว่าถ้าหากสสเต้กับคุณอัจฉริยะ
กล้าที่จะทำศัตยบันแล้วเอามาโชว์ต่อหน้าสื่อ
เขาจะยอมรับว่าทั้งสองคนเป็นสุภาพบุรุษตัวจริง
และจะเชื่อว่าทั้งสองคนต้องการช่วยคุณแม่ของคุณแตงโมจริง

นอกจากนี้ทนายเดชายังฝากบอกไปถึงคุณแม่ด้วยว่า
ยังห่วงใยคุณแม่เหมือนเดิมครับ